มีผู้ชายคนนึงเมาอารวาสโมโหแม่
ขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าไม่ได้

ค่ะ ใช้เสียมเนี่ยไล่ฟาดพ่อจนเสียมหักนะฮะ

ไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปควบคุมตัวนะครับ
นี่ฮะตอนเจ้าหน้าที่มารุมล้อมจับตัวบอกเจ็บบอกเจ็บ
อืม แต่
ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยเอาเสียมไปไล่ฟาดพ่อนี่
โอ้โหพ่อนี่ เจ็บหนักขาแข้งหักเลยนะฮะ

ตอนเจ้าหน้าที่มาจับกดตรงนี้นี่ฮะ โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำบลบึงงามอำเภอหนองพอกนะฮะ
ชายหนุ่มคนนี้อายุประมาณยี่สิบห้าปีนะ คลุมคลั่งอยู่ที่บ้านแล้วมีเสียมด้ามหนึ่งหักครึ่งนะฮะที่เป็นอาวุธที่ทำร้ายพ่อ ทีแรกเจ้าหน้าที่ก็เจรจาเกลี้ยกล่อมดีๆนะฮะแต่ไม่สำเร็จเลยต้องใช้อุปกรณ์ใช้ไม้งามนี่ในการบุกเข้าไปถึงตัวและควบคุมตัว
ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากบ้านหลังนี้ว่ามีคนถูกทำร้ายนะฮะ
ก็คือผู้ชายคนนี้เขาทำร้ายพ่อของเขา
พ่ออายุประมาณห้าสิบหกสิบเอาเสียมเนี่ยฟาดเข้าหน้าแข้งด้านซ้าย
จนแบบหน้าแข้งหักอะนะก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยเมา มาขอเงินแม่จะซื้อเหล้า
นี่พ่อนะฮะถูกฟาดนี่ขาหักไปเลยแข้งหักเลย
แม่บอกว่าลูกเนี่ยมาขอเงินจะไปซื้อเหล้านะขอเงินไปซื้อเหล้าประจำ
มาขออีกแม่ไม่ให้ เลยไปลงที่พ่อ เอาเสียมเนี่ยไปตีพ่อนะ
ทีแรกพ่อเนี่ยจะถูกตีที่หัวก่อนนะพ่อก็ยกไม้มากันเอาไว้แล้วเสียหลักล้มลูกชายเอาไม้ฟาดเข้าหน้าแข้งซ้ายจนแข้งหัก
ก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สพโคกสว่าง
ให้มาตรวจสอบก็จับตัวไปเรียบร้อย ล่าสุดนะฮะ
พ่อของชายหนุ่มคนนี้ก็คือคนเจ็บนะครับ
ลุงทักษิณอายุห้าสิบกว่า นี่ที่โรงพยาบาล
แข้งซ้าย หนักเลยนะครับ เพิ่งผ่าตัดเสร็จต้องดามเหล็กนะฮะ
ขาท่อนล่างด้านซ้ายกระดูกหักสองท่อน เราไปเจอญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
ตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุลุงทักษิณ
ให้อาหารไก่อยู่นะแล้วนี่โอ้โหนี่ชาวบ้านที่แถวบ้าน
ญาติญาตินะบอกนี่ลุงทักษิณแกให้อาหารไก่อยู่แถวนี้
แล้วลูกชายเดินปรีมาถึงเนี่ยมาชี้หน้าพ่อเลย
มาบอกพ่อบอกพ่อมาให้อาหารไก่ทำไมให้ไปแล้ว ไม่ทันขาดคำ
คว้าเสียมาไล่ตีพ่อพ่อวิ่งหนีสะดุดล้ม
ถูกตีเข้าขาซ้ายเนี่ยสามสี่ครั้งจนเสียมหัก
แล้วคนที่บ้านก็พยายามมาช่วยกันนี่นะฮะ
ล่าสุดแม่บอกไม่ยอมแล้วครับ แม่ไปแจ้งความนะฮะ
ดำเนินคดีกับลูกชายนะแล้วก็บอกตำรวจว่าอย่าให้ประกันตัว
อย่าปล่อยออกมาง่ายนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่บ้านเนี่ย
ถูกลูกชายทำร้ายกันมาสามสี่ครั้งแล้ว
เนี่ยพิษภัยของยาเสพติดเหล้ายาทั้งหลาย ค่ะ